แล้วเป็นไงบ้างอะ ไงเดินถึงมาถึงได้ ทำไม เก่งจัง อ๋อ เราเรา เดินเดินไปหาลูกชาย เออเดิน
หาลูกชายที่ไหน หาลูกชายที่ไหน ไปหาที่ไหน เออ ที่จากกอลีเออ ที่น้องน้องน้องชายคนเนี้ยโอยีโอยีละคามอะ ไปเดินไปหาโอยีละคามกับโอชายละคาม เดินไปหาเขา เจอ ไม่เป็นน้องคนเนี้ย อันนี้พี่สาวของเขา คเอาเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ นั่ง ที่ไหน อ่า เหรอ แล้วเจอไหม เจอที่ อ๋อ อ๋อไปหาลูกชาย นนี้พี่สาวของเขา

ของมัน เจอเจอน้อง แล้วเป็นไงเจอไหม เจอแล้วแล้วยังไงถึงแล้วเดินไงต่อเดินไง อ่าเดินเดินอย่างนั้นน่ะเพราะ ข้ามน้ำข้าม
เอาน้ำน้ำพอไหมคะเพราะ

มี มันมีทานเดอ
ที่ ที่แบบ
เหรอ แล้วเดินตรงไหน เออ

เดินมาทางไหน เดินเดินทางมาก
ทางข่าวยกอดีตและปัจจุบันนี้ ไม่มีรถเดินแต่คนเดินได้ อืม

คน นี้อยู่ ข้างนอกนะเอออยู่ตรง ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว

姐姐。哦，那他 不知道 已经来到。 嗯。ออกไปข้างหน้าไป。
知道。 บ้านนั้นมีหนังนู้น น้ำหนักลดไปเยอะไหม แม่น้ำหนักลดเยอะ จากเดิม
หนักเท่าไหร่ เกือบหกสิบ
ตอนเนี้ย ตอนนี้ประมาณสี่สี่สี่สิบกว่า สี่สิบกว่ากิโลพูดเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเดินมาแล้วเนี่ยเนี่ย
อ้วน นี่นี่ อ้วนมากเลยเนี่ย

หาทางไปเดินบ้างนะเนี่ย ว่าจะชวนเจน

มามาอย่างเงี้ยเสียเงินเยอะ
ไม่ได้เสีย ไม่เสียเจ้านายใจดี

ที่ได้มา ก็ฮู้ ว่าเสีย เงินเยอะ ก็บ่ต้องออกไปก็อยู่พรุ่งนี้ก็กลับ อีก
เอาเนาะอยู่กับลูกกับหลาน
อันนี้ก็อยู่กับลูกไปไปมามาอย่างเงี้ย

ลูกเดินไปกลับพันสี่เลยอะ

ฮะ มานีแดง ก็อยู่ ฮะ รู้จักตูนไหมรู้จักตูนไหม รู้จักตูนบอดี้
เออรู้ รู้ โซนแม่ง

ร้อยแล้ว ไม่ธรรมดา

คิดว่ามารู้ตอนไหนนะ ตอนอยู่บ้านยังมี อ่า
สิ่งเคี้ยว รุดแล้ว ค่ะ ค่ะ อยู่บ้านยังมีอยู่ อืม กิน เออ ก็ มามันรู้ออกมาคนเดียว อืม อืม